นอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในแคมป์คนงาน
แล้วอยู่เกิดฟ้าผับเปรี้ยงลงมา
หมดสติชีพจรหยุดเต้นเลยนะ

นี่จังหวะที่เพื่อนคนงานช่วยแจ้งกู้ภัยไป

แล้วพอปลุกขึ้นมาได้สลึมสลือแบบนี้คุณผู้ชม

สลบไปเลยเพราะว่าฟ้าผ่าลงมาแบบแรงมากเลยในแคมป์คนงาน
เขาไม่ได้อยู่กลางแจ้งแต่เขาเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่

ในพื้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
หลังจากที่ประสบเหตุเพื่อนช่วยกันปลุก
ช่วยกันเรียกตบหน้าตบตาให้ฟื้นคืนสติกลับมา
นายคนนี้ชื่อว่านายชาญเหมือยอ่องอายุยี่สิบเอ็ดปี

พอรู้สึกตัวขึ้นมาตาลอยเลย

มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทีมแพทย์ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลและ

ตัวนายชาญนั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาเขา
ตอนนั้นฝนตกไม่แรงคุณผู้ชมดูสภาพ

ก็มีแบบด้านหน้าให้นั่งนิดนึง

เป็นห้องห้องแบบนี้นะครับ

สักพักเดียวนะมีเสียงดังเปรี้ยง

ผ่าใส่สามีนะฮะเอาไปฟังเขาเล่าหน่อยนะครับ
นี่นะผมนั่งคุยกับน้องชมพู่ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนกันว่า
นั่งอยู่ในห้องไม่ได้อยู่กลางแจ้งแล้วฟ้ามันผ่าได้อย่างไร
คือเหมือนอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารก็ไม่คิดว่ามันจะผ่าเข้ามา
แต่ก็เล่นโทรศัพท์มือถือเราไม่รู้ไอ้หลังคามันเป็นสังกษีหรือเปล่า
หรืออย่างไรนะฮะมันอาจจะมีจุดแบบนำไฟสนวนต่างอะเนอะ
แต่ท้ายที่สุดถ้าฝนตกก็ปิดมือถือดีกว่า ระวังกันแล้วกันนะครับ
ทางด้านของกู้ภัยชื่อว่าคุณนรวิทย์นะฮะกู้ภัยไตรคุณธรรมก็บอกว่า
คือตอนเกิดเหตุฝนมันก็ไม่ได้ตกแรงอะไรแต่มันมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังนะฮะ
แล้วชาวบ้านก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยก็เลยรีบมาตรวจสอบ
ตอนแรกมาเนี่ยนายชาญหัวใจไม่เต้นแล้วอะ

ก็เลยแบบเขาก็มีวิธีการของเขานะในการฟื้นคืนชีพอะไรอย่างนี้
สุดท้ายอาการดีขึ้นฟื้นคืนกลับมาถึงแม้จะสลึมสลือตาลอย
แต่ว่ารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดก็รอดตายอย่างปฏิหารนะครับ